จำได้ไหมคุณแจ๊คแฟนฉัน

เขาเป็นพ่อค้า เออ

แต่ว่าคุณเสื้อของพี่มดดำน่ะนะ

มาโชว์สักหน่อยซิขายสักหน่อยซิ
เดี๋ยวคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูลีลาการขายของหนุ่มแจ๊คกัน
เสื้อคุณมดดำครับ เสื้อคุณมดดำเขาให้มาครับ แต่อย่าไปบอกเขานะครับ อย่าไป

ชัยแล้วด้วยนะจ๊ะจากคลิปนี้คุณผู้ชมค่ะ
หนุ่มแจ๊คเขาสร้างเรื่องไว้เมื่อสัปดาห์ก่อน

พี่มดดำเขารู้เรื่องแล้วนะก็มีคนแท็กไปหาเขาไงคุณ
ถึงขั้นไปฟ้องพี่หนุ่มกัญชัยเท่านั้นแหละคุณ
คุณผู้ชมดูคอมเมนต์กันหน่อยนะคะ
เดี๋ยวมีคนเข้าไปต่อว่าหนุ่มแจ๊คในอินสตาแกรมส่วนตัวของเขาด้วยนะ
ไม่มีกินแล้วเหรอถึงไปขโมยของคนอื่น
แล้วมาบอกเขาอีกนะว่าเป็นเด็กไม่น่ารักเลยเล่นเกินไปหรือเปล่า
แบบนี้ระวังคนเกลียดนะนี่มันไม่ใช่เรื่องตลกเลยนะ

ถ้าทำอย่างนี้ระวังไม่มีคนมาซื้อของอีกนะ
เดี๋ยวก่อนนะตอนแรกที่เรานำเสนอไปอากาศจะแบบฮาขำ
เนาะ แต่ คือจากที่พี่มดด่าตาแจ๊คคนเดียวตอนนี้กลายเป็นว่าหลายคนไปลุมด่าตาแจ๊ค

ค่ะไม่ใช่อะไรจากเรื่องเล็กเนี่ยเหมือนจะกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตขึ้นมาซะได้
ล่าสุดหนุ่มแจ๊คค่ะก็โพสต์ขอโทษแล้วนะคะ
นี่กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นบอกว่าโอ้โหเสื้อของพี่มดดำยังอยู่นะครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหผมแค่ก็แค่เล่นมุกตลกเฉย
คลายเครียดอย่าคิดมากไปฟังคลิปขอโทษกันหน่อยค่ะ
เสื้อผ้าของพี่มดดำเนี่ยยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ
ที่ผมเนี่ยเล่นหรือว่าอาจจะแบบดูดูแบบทำให้พี่ๆเข้าใจผิดนะครับ
ก็ขอโทษด้วยนะครับผมคือจริงผมไม่ใช่โจรนะครับ
ผมแค่มิจฉาชีพครับผม ขอโทษจริงพี่ที่เข้าใจผิด
นี่นี่เสื้อกระดูกนี่ไงพี่ยังอยู่เหมือนเดิม
โอ้กำลังจะซึ้งกำลังจะเข้าใจแล้วทีเดียวคุณผู้ชมค่ะ

แต่ว่าพี่มดดำเองก็มีการโพสต์ผ่านในไอจีส่วนตัวเหมือนกัน
บอกว่าอย่าไปด่าไอ้แจ๊คมันเขาเล่นกันเข้าใจกันดีนะ
คู่นี้เขาแบบรู้หมัดรู้มวยกันอยู่แล้ว

หรือข่าวลือแจ๊คแฟนฉันกับมดดำ

เขาเป็นกิ๊กกันแย่งพี่หนุ่มกัญชัยเป็นเรื่องจริง
คุณเราเนี่ยพล็อตละครมาแล้วนะ
ไม่รู้ฉันก็อินดูข่าวใส่ไข่อยู่